วันที่ผ่านมาท่านคงจะได้ยินข่าวเรื่องของนักศึกษาสาวไทย

อยู่ดีถูกบ่อนที่ปลอยเปรตของกัมพูชาจับกลุ่มตัวไป

ที่สุดแล้ววันนี้เจอตัวแล้วนะครับได้รับการส่งตัวมาแล้ว
ตกลงไปเล่นพนันที่บ่อนที่ปลอยเป็ดนะครับ
คือเมื่อสองวันก่อนนางสาวอธิตยาสวนเพชร
ไปแจ้งความกับตำรวจสพคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ให้ช่วยตามตัวน้องสาวคือนางสาวปรานีอายุยี่สิบปีนะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่แคนาดา
ครอบครัวไปส่งขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเมื่อยี่สิบเมษายนนะคุณเขียนมาสอน นะฮะ ค่ะ

อยู่ดีเพื่อนของน้องสาวซึ่งอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละโทรมาแจ้ง
บอกว่าอันนี้ไก่เขาชื่อเล่นชื่อไก่
ยืมเงินไปพันบาทครอบครัวก็เอกใจไงอ้าวไปเรียนแคนาดา
มันยืมเงินเพื่อนเมืองไทยทำไมเอ อยืมเพื่อนเมืองไทยได้ยังไง
ก็เลยสอบถามไปยังมหาวิทยาลัยของน้องที่แคนาดา
ก็เลยรู้ว่าน้องอะยังไม่ได้มาเรียนเลยตั้งแต่ไปส่งที่สุวรรณภูมิเมื่อยี่สิบเมษานะครับ
แล้วก็ติดต่อน้องไม่ได้นะครับจนกระทั่งมีเบอร์แปลกโทรมา
แล้วบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ นางสาวปรานีคนนี้คนนี้ตอนนี้อยู่ที่บ่อนปลอยเป็ด
กัมพูชาเขาก็ตกใจกันสิ
ล่าสุดที่เขาหายก่อนที่เขา
หายพูดรัดขั้นตอนก็คือเขาบอกเขาจะไปหา
แล้วเขาก็ส่งวิดีโอทางไอจีให้เพื่อนเขาแล้ว
ก็เพื่อนเขาบอกว่าอ๋อโอเคอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีเบอร์ปริศนา
เบอร์หนึ่งที่ส่งส่งมาทางแชทด้วย แล้วก็คือว่า เอ่ออยู่ดีๆน้องสาวก็ส่ง
เบอร์เนี้ยค่ะให้เพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาก็
งงอะไรประมาณคะทำไมต้องส่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะเบอร์ใคร
เนี่ยค่ะพอไปแจ้งความไว้เรียบร้อยตำรวจเขาก็เลยประสานไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองคลองลึกกันนะคะ
ก็ไปเจอว่านางสาวปรานีหรือไก่เนี่ยค่ะ มีตราประทับที่หนังสือเดินทางไปกัมพูชาเมื่อ สิบ พฤษภาคม

เรื่องนี้คนก็เลยยิ่งเป็นห่วงโอ้โหข้ามไปกัมพูชาเป็นยังไงหายตัวไปเลยนะคะ
แล้วก็ตัวน้องเนี่ยก็เป็นหลานสาวกำนันตำบลทัพเสด็จอำเภอตาพระยา
เขาก็ยิ่งกังวลกันใหญ่คนในครอบครัวกังวลกันใหญ่
สุดท้ายช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชม
พันเอกธราพงศ์มะละคำรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา
ประจำอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ประจำกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชาให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาก็ช่วยเหลือออกมาแล้วค่ะ
ท่าทางแบบอิดโรยออกมาเลยอะคุณภาคภูมิ
คือจริงก็ไม่ได้ถูกหลอกไปกักขังอะไรนะ

นางสาวปรานีกลับมาพร้อมกับท่าทางอิดโรยแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้ถูกหลอกไปกักขังหรือว่าหลอกไปทำอะไรที่บ่อนปลอยเปรตที่กัมพูชานะครับ

แต่ยอมรับว่านัดกับเพื่อนเอาไว้ว่าจะไปบ่อนคาซิโนที่ฝั่งปลอยเป็ด
วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือญาติเนี่ยมาส่งขึ้นเครื่องเมื่อยี่สิบเมษาแต่ยังไม่ได้ไปแคนาดา
แล้วก็ไปหาเพื่อนไปกับเพื่อนที่บ่อนนะครับ
เอาเงินที่มีอยู่เล่นพนันจนหมดตัว
ทีนี้ก็เลยเอานังสือเดินทางกับโทรศัพท์มือถือ
จำนำกับโต๊ะรับพนันที่เป็นโต๊ะรับจำนำในบ่อน

ทีนี้ก็กลับไทยไม่ได้

แล้วก็กระทั่งญาติที่เป็นกำนันอยู่ที่อำเภอตราพญาทราบข่าวครับ
ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กัมพูชา
ก็เอาเงินสดใช้หนี้ให้
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อคืนนี้
ก่อนจะเดินทางกลับมายังไทย
ผ่านทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
อืม ค่ะ นี่ไง
ไปไหนต้องต้องบอก
ทีนี้จะไปเที่ยวบ่อนกับเพื่อนเลยไม่กล้าบอกญาติไง